เรามาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้า
วันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยของเรานั้น

ก็คือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอย่างต่อเนื่อง
อย่างเช่นในบริเวณจังหวัดลำปางกำแพงเพชรมีฝนโปรยปลายลงมา
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสริมนะครับที่ทำให้อุณหภูมิบริเวณดังกล่าวนั้นลดต่ำลง
เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ครับ
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พบว่าวันนี้อุณหภูมิจะดิ่งลงไปต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียต
จะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งตะวันออกตอนบนแถวบริเวณจังหวัดเชียงรายน่านแพร่
ในบริเวณอื่นนั้นมีพื้นที่สีเขียวปกกลุ่มก็คืออากาศเย็นในช่วงเช้า
สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะไต่ไปอยู่เพียงแค่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสเท่านั้นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
ภาคเหนือภาคอีสานบางจุดอาจจะหนาวเย็นตลอดทั้งวันเลยทีเดียว
คำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้ครับดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียต
พื้นที่สีฟ้านั้นกินพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ
เช้าวันเสาร์ถ้าหากเราคำนวณต่อไปจากปัจจัยณขณะนี้ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
นี่คืออุณหภูมิภาคพื้นนะครับส่วนตามยอดดอยยอดภูนั้นอากาศหนาวถึงหนาวจัด
นอกจากเรื่องของอากาศเย็นที่ได้รับกันหลายพื้นที่แล้วในเช้าวันนี้
อีกหนึ่งเรื่องที่ตามลงมานะครับเนื่องมาจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาในระยะแรกก็มักจะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้น
นี่คือกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวในหลายพื้นที่

ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียาลานราธิวาสรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสตูล
จะสังเกตว่ามีทั้งสีเหลืองสีส้มสีเขียวก็คือตกหนักถึงหนักมาก
โดยภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมถ้าหากเราคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีก็พบว่า
บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีพื้นที่สีเขียวปกคลุมเป็นวงกว้างเลยทีเดียวตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ดังนั้นประชาชนบริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าระวังเรื่องของอันตรายที่จะตามมาจากฝนตกสะสมเป็นจำนวนมาก
ท้องทะเลคลื่นก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ลับลงมาดิ่งที่สุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสต่ำ
สุดในวันนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสวัน
วันนี้ไปจนถึงวันจันทร์หน้านะครับอุณหภูมิก็จะยังคงคงเย็นๆอยู่แบบนี้ในช่วงเช้านะครับกลางวันแดดจะไม่
แรงมากสูงสุดจะไม่เกิน สามสิบสอง องศาเซลเซียสหลังกลางสัปดาห์จะกลับมาร้อนเหมือนเดิมนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษ
ทั่วไทยในวันนี้นะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ